มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
มีครอบครัวหนึ่งเขาก็นั่งกินข้าวเย็นกันอยู่สามีภรรยาลูกชายสองคน
แล้วก็มีแม่สามีอยู่ดีดีมีญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องอะนะคะ
เป็นผู้ชายวิ่งเข้ามาในบ้านถือมีดดาบยาวมาเลย
แล้วเมามาด้วยมาอารวาสโวยวายทะเลาะกับภรรยาของเขาเนี่ย
เรื่องปัญหาที่ดินจะเอามีดไปฟันภรรยาเขาเอามีดไปฟันแม่เขา อ่า
สามีก็เลยไปคว้าปืนลูกซองยิงเข้ากลางหน้าเลยอะ อืม
เนี่ยค่ะจนเขาเสียชีวิตแต่ยิงเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหน
ก็มอบตัวกับตำรวจนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้ค่ะ
สพทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชนะคะได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ได้มีการนำกู้ภัยไปด้วย
นำร่างนายทวีสินชัยวินิตหรือกบอายุสี่สิบห้าปีนำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เพราะว่าถูกยิงเขาที่หน้าผากนะคะถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
ตอนแรกอาการสาหัสแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วมีคนเจ็บอีกคนนึงค่ะนางพิชยาภาประทุมสุวรรณอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้ถูกฟันด้วยมีดดาบถูกฟันเข้าที่แขนขวา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะคะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสอบสวนนางพิชยาภาผู้บาดเจ็บนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าถูกนายทวีสินผู้ตายเนี่ย
เอามีดดาบมาฟันที่แขนขวา ผู้ตายจริงแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับสามีของเธอค่ะ
สามีเธอชื่อว่านายอดีศรประทุมสุวรรณอายุสามสิบสี่ปี แต่ว่านายทวีสินผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถือมีดดาบเข้ามาแล้วก็มาด่าว่าสามีของเธอมาทะเลาะปัญหาเรื่องที่ดิน
นางพิชยาภาบอกว่าตัวนายทวีสินผู้ตายเนี่ยพูดถึงที่ดินที่นายอดีศรสามีของเธอแบ่งให้
ครับ แต่มีคนไปพูดในธรรมนองว่า นายทวีสินมาขออยู่มาขออาศัย
นายทวีสินผู้ตายก็เลยไม่พอใจมาด่านายอดีศรทั้งทั้ง
ที่เขายกที่ดินให้อยู่อะค่ะ มาด่านายอดีศรด่าถึง
บุพการี แล้วตัวนางพิชยาภาเนี่ยเข้าไปห้ามพอดีนะคะ
นายทวีสินก็เลยเอามีดดาบที่ถือมาด้วยฟันเข้าที่แขนขวาของเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุ นายอดิศรสามีของนางพิชยาภาเนี่ยนะคะ พอยิงนายทวีสินเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
เขาก็รอมอบตัวกับตำรวจสพทุ่งใหญ่ ปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุก็ยังอยู่เป็นปืนของกลางนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
สรุปเหตุการณ์นี้จากคำรับสารภาพของนายอดิศรผู้ก่อเหตุเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาก็นั่งกินข้าวเย็นกันอยู่มีนายอดีศรมีภรรยาก็คือนางพิชยาภาแล้วก็มีลูกชายอีกสองคน
จู่นายทวีสินผู้ตายเนี่ยนะคะเขาเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องเดินเข้ามาในบ้านถือมีดดาบยาวมาเลยเนี่ยค่ะ
เข้ามาปุ๊บโวยวายเสียงดังเมามาด้วยแล้วก็มาพูดเรื่องของที่ดิน
ตัวนางพิชยาภาบอกว่าพยายามจะห้าม แต่นายทวีสินก็ด่าถึงบุพการี
แล้วก็เอามีดดาบฟันเข้าที่แขนขวาของนางพิชยาภาจนบาดเจ็บ
นายทวีสินก็ไล่ฟันแม่ของนายอดีศร
นายอดีศรก็เลยเห็นท่าไม่ดีไปคว้าปืนลูกซองยาวในบ้าน
ออกมานายทวีสินก็พยายามทำร้ายแม่ของนายอดีศร
นายอดีศรไปช่วยแม่แล้วก็ยื้อแย่งปืนกัน
นายอดีศรบอกว่าปืนลั่นไปนัดหนึ่งก่อนนะคะ จังหวะนั้นนายทวีสินผู้ตาย อืม
พยายามจะเดินหนีออกไป นายอดีศรก็ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้
นายทวีสินผู้ตายไม่ฟังเอามีดดาบจะมาฟันนายอดีศรอีกอะค่ะ
ทีนี้นายอดีศรก็เลยเอาปืนลูกซองยาวเนี่ย
ยิงเข้าหน้าผากเลยอะกลางหน้าผากเลยอะ จนนายทวีสินล้มลงจมกองเลือดอาการสาหัสครับ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
นายอดีศรซึ่งเป็นบ้านเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลกรุงหยัน
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปพบกับพ่อแม่ของนายอดีศรนะคะ
คุณพ่อสุชาติและคุณแม่นิตยาประทุมสุวรรณ ตัวแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าบ้านของนายอดีศรลูกชายอยู่ห่างจากบ้านของนายทวีสินผู้ตายแค่ร้อยเมตรเองอะค่ะ
เป็นที่ดินผืนเดียวกันด้วยซ้ำเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนเกิดเหตุนายทวีสินผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านกับเพื่อน
แล้วมีลูกหลานมาดื่มเหล้ากันด้วยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่เป็นสิบคนนะคะ
หลังจากนั้นนายทวีสินก็ถือมีดดาบไปทะเลาะกับนายอดีศร
แล้วก็ภรรยาของนายอดีศรแล้วก็ภรรยาของนายอดีศรก็ถูกฟันเขาที่แขนนะคะ
นายอดีศรก็เลยไปหยิบปืนตัวนายทวีสินก็พยายามจะใช้มีดฟัน
สุดท้ายเนี่ยก็โชคดีนะที่หลานชายอีกคนมาช่วยกันออกไปอะค่ะ
ก็เลยบาดเจ็บไปคนหนึ่งก็คือตัวภรรยาของนายอดีศร
แล้วก็ผู้ก่อเหตุนายทวีสินเนี่ยถูกยิงเข้าหน้าผากเสียชีวิตเนี่ยนะคะ แม่นั้นนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งนั่งกินข้าวอยู่ พอ พอเห็นพอลูกชายเห็น
ถูกฟันก็ขึ้นไปหยิบปืนข้างบนก็ถึงว่าคนคนตายนี่จะมาฟันแม่ที่ที่ที่ที่หัวบันได ดีหลานหลานมาช่วยทันถ้าหลานช่วยไม่ทันก็แม่ก็ถูกฟันก็นี่ก็ล้มกันลงตรงนี้ล้มลงคนตายนั่นดึงผมแม่แต่ลูกชายนั้นจะยิงก็คือยิงยิงห้ามว่าว่าไม่ให้ว่าไม่ให้ทำว่าให้หยุด
ลูกชายว่าแล้วทำไมต้องทำแบบนี้
คนตายนั่นก็ถือดาบมาจะฟันก็เลยลูกชายก็เลยยิง
ส่วนพ่อของนายอดีศรผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายถูกจับดำเนินคดี
ด้วยปัญหาในครอบครัวเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องที่ดิน
ที่จริงแล้วมันสามารถคุยกันได้ตกลงกันได้
ซึ่งนายทวีสินผู้ตายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย
เป็นหลานบุญธรรมที่เลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็ก
แต่ว่านายทวีสินผู้ตายมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ชอบผูจากล่าวร้าวชอบดื่มเหล้าห้ามอะไรก็ไม่ฟัง
อันนี้คุณพ่อของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ด้วยความสงสารนะคะเห็นว่าลำบากไม่มีที่ทำกิน
ก็อุตส่าห์แบ่งที่ดินให้ยกที่ดินให้ก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้
ดินก็ให้ปลูกบ้านเรียบร้อย เรื่องที่เกิดก็น่าจะของเล็กน้อยค่ะ
ไฟฟ้าเล็กน้อยจัดงานแต่ค่าไฟฟ้าเขาไม่ได้เก็บ
พอสิ้นเดือนเก็บพอเก็บขึ้นมาจากสี่ร้อยเป็นแปดร้อย
พอแปดร้อยปุ๊บพอสี่ร้อยเขาก็ความพูดใส่
พอพูดใส่ปุ๊บขึ้นมามันก็มีการทะเลาะ
ไม่นึกว่ามันจะมาเกิดอย่างนี้
พูดง่ายผมก็ผิดเหมือนกันเหมือนกับเลี้ยงลูกเขาอะครับเสียใจมากแล้วก็มัน
จะห้ามปรามแล้วแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ฟังก็เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็นำตัวฝากค้างต่อสารจังหวัดทุ่งสงนะคะ
ซึ่งตัวนางพิชยาภาภรรยาของนายอดีศรผู้ก่อเหตุ
ก็ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่เพราะว่าถูกฟันเข้าที่แขนแผลก็เป็นแผลชะกันนะคะ
ส่วนศพของนายทวีสินผู้ตายญาติรับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนนายอดีศรผู้ก่อเหตุจะบอกว่าบันดาลโทษะหรือป้องกันตัวก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล
ใช่ อาจจะได้ลดห่อนผ่อนโทษถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ต้องดูจากลักษณะของการยิงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ว่าป้องกันตัวสมควรแก่เหตุหรือเปล่านะคะ